เขาอยู่ติดกับปากน้ำดอนศักดิ์เลยคุณก็เลยทำให้มีวัตถุดิบที่มันสดใหม่ทุกวันใครอยากจะลองชิมทั้งก๋วยเตี๋ยวจัดหนัก
จังหวัดสุราษฎร์ธานี ใช่ นึกออกแล้วที่นี่สุราษฎร์ใช่ไหม แต่ไอ้ข้าวที่ผมพูดถึงน่ะอยู่ที่จันทบุรี เขาเรียกว่าข้าวคลุกพริกเกลือ อารมณ์แบบอย่างที่เห็นในภาพนั่นแหละ อืม เออ ค่ะแต่อันนี้เขาเรียกข้าวไม่มีชื่อไปที่นี่ได้นะคะเปิด